คุณผู้ชมคะเรารู้จักกันดีกับแม่พลอยสี่แผ่นดินใช่ไหมคะ
วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณเขมมาสอนและคุณผู้ชมนะ
ไปเจอกับปู่ชูหกแผ่นดินค่ะ

ปู่ชูเนี่ยอายุร้อยสิบเอ็ดปีแล้วก็ไม่รู้ว่าเรียกปู่จะได้ไหม
แต่คิดว่าปู่ก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วล่ะค่ะ
นายธานีธัญโภษผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร
พร้อมกับนางจันจิราธัญโภษ
นายกเหล่ากาชาติจังหวัดและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
นี่ค่ะเดินทางมาเยี่ยมนายชูวิยกัน
วัยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี
หลังจากที่รู้ข่าวมาว่าเป็นผู้ที่มีอายุมากที่สุดในจังหวัด
ก็ได้มอบสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็เงินจำนวนนึงให้นะคะ
ก่อนที่ปู่ชูก็ให้พรกับผู้ไปเยี่ยมด้วยความดีใจนะ
นางนิยมวิยกันหลานสาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ปู่ชูป่วยเป็นโรคหัวใจโตแล้วก็ปอดอักเสบ
แต่ยังสามารถเดินนั่งนอนได้และความจำดีมาก

อาการของคนที่สูงวัยก็มีเพียงอาการหูตึงเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นเวลาพูดคุยเนี่ยอาจจะต้องใช้เสียงดังนิดหนึ่ง
จากนี้หลานสาวบอกด้วยนะคะว่า

มีเชื้อสายเป็นชาวลาวครั่ง
ตอนที่เกิดในสมัยรัชกาลที่ ห้า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง

ปัจจุบันมีลูกชายอายุ หกสิบหก ปีแค่คนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็อาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อย่างที่บอกว่าปู่ชูเนี่ยร้อยสิบเอ็ดปีแล้วก็เปรียบได้เป็นบุคคลหกแผ่นดิน
มีลูกหลานเหรนล้นนับร้อยคนนะคะ

เป็นชื่อตามประเพณีของชาวลาวครั่ง
มีความหมายทางภาคกลางว่าปู่ทวดหรือว่าตาทวดค่ะ
เคล็ดลับที่ทำให้อายุยืนนะปู่ชูบอกว่า
ชอบรับประทานมะเขือยาวเผา น้ำพริก ผักต้มแล้วก็ปลาเป็นหลัก
ที่สำคัญคืออารมณ์ดีแล้วก็ไม่เครียด
ที่เท่าที่สังเกตดูที่อ่านข่าวมาตลอดหลายๆปีเนี่ย
อาหารหลักของคนอายุยืนคือ น้ำพริกผักต้มปลา

ทุกคนเลยพูดแบบนี้เหมือนกันเด๊ะเลย